สวัสดีค่ะ บันเทิง ไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดี ค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวดีนะคะ
ก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับพี่โอแว่นใหญ่นะคะตอนนี้ จะเรียกพี่โอแว่นใหญ่ไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะ ใช่
เพราะว่าทำการบวชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ขอลาบวชเงียบที่วัดมาบจันทร์จังหวัดระยองตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยได้ฉายาหลังจากการบวชว่ามหาสิโปซึ่งก็แปลว่าผู้มีศิลปะมาก
โดยมีคุณแม่ครอบครัวแล้วก็มนต์ร่วมบุญตักบาทในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งการบวชนี้นะคะเป็นการบวชให้คุณแม่แล้วก็ตัวเองค่ะ
เป็นความเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วย
ซึ่งพักหลังนี่นะคะตัวเองก็มีอาการไม่สบายหนักบ่อยมากขึ้นค่ะ
อีกทั้งยังอยากศึกษาในเรื่องของพระธรรมเป็นเวลาเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ได้เลิกศึกก็ต้นกันยายนนี้นั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขออนุโมทนาบุญมาด้วยนะคะ
ซึ่งการที่เรียกพระครูบาเนี่ยหลายคนสงสัยรวมถึงดิฉันด้วยเหมือนกัน
ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลมาเขาบอกว่าพระทางสายป่าเนี่ยทางภาคเหนือภาคอีสาน
ว่าทางโซนภาคใต้เองก็มีการเรียกแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่แค่เรียกเฉพาะพรรษาเยอะๆเท่านั้นนะคะ
พระบวชใหม่ก็อาจจะเรียกได้เหมือนกันนะคะ